อาจารย์ถ้าสมมุติเราเอาของน้องชมพู่นะคะ
แล้วเราดูจากข้อมูลล่าสุดโดยเฉพาะของเมื่อวานนี้เนี่ย
คือมันไม่สามารถบอกอะไรได้เลยแม้กระทั่งสาเหตุการตาย
เพราะฉะนั้นมันก็จะยังอยู่ในนิยามที่อาจารย์ปรเมฆบอก
ก็คือสำนวนที่จะทำเขาเรียกว่า

ซึ่งสำนวนที่ทำออกมาเนี่ยคือมันก็คือประเภทหนึ่งของสำนวนที่ตำรวจจะทำ

แต่ถ้าสมมุติว่ามันการตายเกิดจากคดียา
มันจะเปลี่ยนจากชนสูตรพลิกศพไปเป็นสำนวนคดีสามัญธรรมดา

คือต่อให้ไม่มีไม่มีคนกระทำ
สมมุติว่าจริงแล้วข้อที่จริงก็ไม่มีคนกระทำนะคะ
ยังไงสำนวนก็ต้องไปถึงอายการ ต้องถึงหมดครับ
อาจารย์เท่ากับว่าอย่างเมื่อวานที่เราฟังพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
เท่ากับว่านี่คือจบแล้วไหม
และนี่คือสำนวนที่เข้ารักษณะสำนวนชนสูตรพลิกศพนั่นแหละ

คือมันไม่เจอตั้งแต่รายงานการงานสูตรพลิกศพออกมา
ผมมีหลายช่องถามผมเหมือนกันหลายคนนะ
อันแรกที่บอกว่ามีร่องรอยเนี่ยก็ยังไม่บอก
แต่รายงานชนะสูตรพลิกศพเนี่ยที่กลุ่มนิติเวชชัดเจนออกมาเลย
ระบุสาเหตุการเหตุเหตุตายไม่ได้เนื่องจากศพเน่า
ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นเกิดจากการกระทำความผิดทางอาญาหรือไม่

ทุกอันเหมือนกันหมดรายงานชันสูตรเสียชีวิต
แต่ไม่รู้ว่าไม่รู้ใครทำให้ตาย

คือมันไม่ใช่ผลของคดีอาญาโดยตรง
คือจริงมันต่อไปถึงว่าจะใครทำ

หรือเป็นอุบัติเหตุตัวเองทำก็แล้วแต่คือ
คือมันจะไปไม่ถึงเพราะว่าสาเหตุการตายไม่รู้

อาจารย์ถ้าสมมุติเปรียบเทียบกันกับคดีอื่นนะคะ
เช่นถูกฆาตกรรมนะคะ
หรือว่าจะเป็นการเผานั่งยางที่เคยมีข่าวต่างนานามา

มันอย่างนี้ก่อนมันมีสององค์ประกอบ

องค์ประกอบหนึ่งตัวตัวสำคัญที่สุดคือ

แล้วถ้าชนะสูตรพลิกศพก็ฟ้องคดีไม่ได้
แต่ถ้ามีพยานแวดล้อมอื่นที่พอเชื่อได้ว่า

ทอดทิ้งคนให้ถึงแก่ความตายก็ผิดนะ
หรืออุบัติเหตุหรือทำประมาท
สาเหตุการตายที่จะเป็นคดียา

คนเจ็บป่วยแล้วทอดทิ้งให้ตายโดยไม่ให้การช่วยเหลือ
อย่างถ้าสมมุติในคดีที่เคยผ่านมานะคะ
ยกตัวอย่างเร็วก็คือเช่นสมมุติมีการพบซาก

เออเห็นไหมนั่นการตาย
พอสาเหตุการตายออกมามันไม่ใช่คดีอาญาก็จบ
แต่อาจารย์ถ้างั้นเปรียบเทียบเปรียบเทียบคดีเนี่ยนะคะ
พอถึงของชมพู่ทำไมทำไมมันดูยาก
เพราะว่าชนสูตรรอบแรก บอกไม่ได้เลยใช่ไหมคะ?ชันสูตรพลิกศพ

แล้วทำไมน้องขึ้นไปได้ยังไงนี่คือ
นี่คือสิ่งที่สังคมสงสัย
มันน่าจะมีคนพาขึ้นไป
แต่ว่าไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอว่าใครเป็นคนพา
ตำรวจเองพยายามจะสอบตั้งแต่ต้น
ว่าน้องหายไปนั่งคุย
พี่สาวเล่นเกมอยู่แป๊บเดียวหายไป

ถ้าได้จุดจิ๊กซอว์ตรงนี้อีกจุดนึงว่าใครพามันก็อาจจะ

ขออนุญาตชวนอาจารย์คุยแบบไม่กฎหมายนะคะ
คือถ้าสมมุติเราดูแค่ตามข่าวน้องเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นไปถึงจุดที่พบศพ
หรือหรืออย่างที่หรืออย่างที่รองพบตรบอกนะ
คือเราไม่รู้ว่าจุดที่พบศพคือจุดที่เด็กไปจนถึงนั่นหรือเปล่า
หรือถูกพาไปจนถึงนั่นหรือเปล่า
หรือว่าจริงแค่ถูกพามาทิ้งเฉย
คือระยะทางเป็นกิโลไปบนเขานะคะ
แล้วก็ระยะเวลาจากหายไปแล้วกว่าจะพบเนี่ย
คือมันเชื่อลำบากถูกไหมอาจารย์คนตามข่าว
มันเชื่อลำบากว่ามันจะเกิดขึ้นเอง

แต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็ในเมื่อมันไม่ได้มีหลักฐาน
หรือไม่มีพยานเลยยังไงมันต้องจบแค่นี้
ใช่ คือคือมันจบในชั้นสำนวนชนะสูตรพลิกศพ
แต่การที่ตำรวจจะสืบสวนสอบสวนต่อไปหรือไม่

แต่ถ้าเขาสืบสวนสอบสวนต่อไปจนได้ความว่า
เฮ้ยมันน่าจะเป็นคดีอาญานะ
ก็เอาสำนวนชนะสูตรพลิกศพมาตั้งแล้วทำเป็นคดีอาญาขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง